บางทีก็จำตัวตนไม่ได้นะว่าตัวเองลูกใคร

ขับเบ้นป้ายแดงย้อนสอนผิดไหม

ตำรวจจะมาจับแล้วก็พาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ด่าตำรวจด่าหยาบคาย
ด่าเนี่ยก็ว่ารุนแรงแล้วนะคะรู้ไหมคะ
ถอดรองเท้าตบหน้าตำรวจสองครั้ง
จริงค่ะแล้วถามเลยคำถามยอดฮิตรู้ไหมว่ากูลูกใคร
ใคร

จะเอาอีก
ใจใช่ไหม พวกมึงจะแน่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

ขออนุญาตชี้แจงให้ทราบดังนี้

นี่เป็นเพจของสถานีตำรวจภูทรคูคศนะคะ
สพคูคศขออนุญาตชี้แจงให้ทราบดังนี้

เอ้า คืนข้ามปีนี่

เวลาสักประมาณสามทุ่มสี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่สพคูคศได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถยนต์
ก็คือรถเบนส์คันนี้ขับย้อนสอน
ถนนลำลูกกาข้างสนามกีฬาทูปะเตมี
แล้วก็มีอาการคล้ายกับคนเมาหมายถึงคนขับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรก็เลยเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบรถเก๋งเบนส์สีขาวคันนี้แหละค่ะ
อยู่ในทิศทางสวนทางการจราจร

หันหน้าเข้าหารถกระบะทะเบียนหนึ่งทพขไข่
แล้วคนขับขี่ผู้หญิงลงมาจากรถต่อว่า
คนขับรถกระบะและทุบรถกระบะ
ไปทำร้ายทรัพย์สินเขาอีกทำลายทรัพย์สินเขาอีกนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จราจรก็เห็นว่ามีอาการเมา

ก็คือคนเมาบอกว่าหนึ่งคุณขับรถย้อนสอนนะ
แล้วสองคุณมีอาการลักษณะเหมือนเมา
เชิญไปที่โรงพักไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้พยายามขับรถหลบหนี

จากนั้นเจ้าหน้าที่สายตรวจสพคูคศ

แต่ถูกผู้หญิงคนนี้ค่ะทำร้ายร่างกายวิธีการคือ

รองเท้าเอามาตบตำรวจสองครั้ง

ใช่แล้วรองเท้าน่ะซึ่งเป็นของเนี่ยของต่ำเนี่ย
รู้ไหมตบที่ไหน ตบหน้าตำรวจที่ไหนฮะ

หลังจากที่สามารถควบคุมตัวเธอได้แล้วนะคะ
ก็ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าไม่รอด

ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ สี่

ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เอามาเตือนสติกันนะ
เมาไม่ขับไม่ว่านะเมาแล้วคุณต้องมีสติ
ถ้ารู้ว่าเมาแล้วแบบสันดาล
ขออภัยค่ะนิสัยอีกฝากหนึ่งจะออกมาเนี่ย